คุณผู้ชมครับถ้าคุณให้คนเช่าบ้านหรือเช่าห้อง
แล้วเขาทำสกปรกคุณจะรู้สึกยังไงคุณอริยา
ไม่อยากให้เช่าอะค่ะถ้าอย่างนั้น
แต่นี่หลวมตัวให้เช่าไปแล้ว
แล้วก็หน้าตาคนเช่านี้ก็สะสวยเหลือเกินนะครับ
ไม่คิดว่าจะสกปรกแบบนี้
หน้าตาสวยไม่ได้การันตีความสะอาดและกลิ่น
แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพห้องเช่าสภาพเละเลย
แล้วก็มีคราบสกปรกเสื้อผ้าสิ่งของกระจัดกระจาย
อยู่ทั่วห้องบนเตียงนอนพร้อมกับข้อความระบุว่า
คอนโดให้พริตตี้หน้าตาดีก็ถือว่าเป็นคนสวย
คนหนึ่งเช่าแต่โดนเบี้ยวไม่จ่ายค่าเช่าไม่ติดต่อมา
แม่บ้านและนิติบุคคลคอนโดบอกว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาจากห้อง
ก็กลัวว่าจะมีการฆ่าหมกศพอะไรอยู่ในห้องหรือเปล่า
ก็พยายามติดต่อพริตตี้สาวสวยคนเช่า
หลังจากที่ไม่จ่ายค่าเช่ามา สองถึงสาม เดือน
ช่วงแรกเจ้าของห้องเช่าก็เข้าใจเจ้าของห้องเช่าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ
ก็เข้าใจเพราะว่าพิตตี้สาวรายนี้ก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
แต่ช่วงหลังเจ้าของห้องเช่าผู้หญิงเธอก็ติดต่อกับพิตตี้ไม่ได้เหมือนกัน
เงียบหายไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เจ้าของห้องจึงตัดสินใจครับ
เอาล่ะเราต้องไขกุญแจห้องเข้าไปดูซะหน่อยเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ก็นึกว่าโดนฆ่าหมกศพอะไรในห้องหรือเปล่าเนื่องจากมีกลิ่นเหม็นออกมานอกห้อง
เปิดเข้าไปดูเหม็นจริงแต่มันเหม็นจากอย่างอื่นนะคุณ
จากสิ่งสกปรกที่อยู่ในห้องรับไม่ได้เลยกับสภาพที่ห้องมันเละขนาดนี้
ในตู้ยงตู้เย็นแช่ทั้งของสดของเน่าอะไรไว้เต็มไปหมดเลย
แช่ของสดไว้แต่มันเน่าแล้วไงคุณ
ก่อนตัดสินใจถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานร้องต่อสื่อมวลชนแล้วก็โพสต์นะฮะ
ระบุด้วยว่าครับว่าที่ผ่านมาเคยเตือนพริตตี้คนนี้แล้ว
ห้ามเลี้ยงสุนัขห้ามเลี้ยงแมวแต่พริตตี้ก็ไม่ฟัง
ตอนนี้เจ้าของห้องเธอก็เดือดร้อนมากเพราะไม่มีรายได้จากค่าเช่าห้อง
ซ้ำต้องมาเจอสภาพห้องที่เละแบบนี้
แล้วก็คอนโดโดนยกหม้อตัดไฟและถูกตัดน้ำไปหลายเดือนแล้ว
ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยเพราะเธอปล่อยให้เขาเช่าไงคุณ ค่ะ
ก็เลยออกมาร้องเรียนกับสื่อเพราะอยากให้พิตตี้คนนี้ออกมารับผิดชอบ
แล้วก็โชว์ภาพหน้าพริตตี้เลยก็บอกว่าสวยแต่ว่านี่แหละฮะ

โทรทางไลน์เป็นร้อยกว่าสายส่งข้อความเป็นร้อยกว่าข้อความ ครับ
ก็ไม่ตอบในเฟซบุ๊กก็เหมือนกันนะคะ